ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกัน
เราเห็นภาพแบบจัดเยอะมากทีเดียวนะอยากให้คุณผู้ชมขับรถ

เมืองตรังเนี่ยฮะไปถึงสามแยกรถจากไหน
ก็ไม่รู้ตัดหน้าแบบนี้เลย

ชนเต็มแล้วก็กระเด็นไปโดนต้นไม้
โอ้โหเหตุการณ์นี้คนบาดเจ็บกันสองคนนะครับ
ก็เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถกระบะคันหนึ่งบันทึกภาพ
คือเขาขับไปตามถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้าอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
พอถึงสามแยกสามแยกนี้พอดีครับ
สังเกตนะรถมาพอดีเลยครับ

เสียหลักต่อไปชนกับต้นมะพร้าวข้างทาง

หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองตรังและกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
ก็มีผู้โดยสารมาได้รับบาดเจ็บไปสองคนกู้ภัยก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนกระบาดสีขาวด้านหน้าพังยับเยินแต่คนขับไม่ได้บาดเจ็บเลย
นะครับ ตำรวจเขาก็สอบสวนนายอนุวัฒน์เมืองจรอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นคนขับกระบะ แล้วก็เป็นเจ้าของคลิป
เขาบอกว่าเขาเนี่ยขับมาพอถึงสามแยกนะฮะรถคันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะเลี้ยวเข้ามา จู่เนี่ยก็วิ่งสวนทางมาตัดหน้าแบบนี้
ทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนไปตำรวจก็เตรียมสอบปากคำคนขับทั้งรถเก่งแล้วก็ผู้โดยสารที่มาที่บาดเจ็บด้วยเพื่อหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ
ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยค่ะ
กู้ภัยดำน้ำลงไปนะคะไปเกี่ยวสายลากผูกกับท้ายรถกระบะสีดำเพื่อยกรถขึ้นมาบนฝั่ง
เพราะรถกระบะคันนี้ค่ะเสียหลักพุ่งตกลงไปในแม่น้ำข้างทางในพื้นที่บ้านคำแก้วหนองลาดอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะคะ
ตรงนี้น้ำลึกประมาณหกเมตรคุณผู้ชมแล้วรถกระบะคันนี้จมลงไปทั้งคันแล้วก็ไปติดอยู่กับกอไผ่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะกว่าจะดึงขึ้นมาได้อะค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนนะคะ
ตำรวจสพโซ่พิสัยสอบปากคำนายจรูนศรีสุวรรณคนขับรถกระบะคันนี้
ก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเดินทางกลับจากไปทำธุระในตัวอำเภอโซ่พิสัย
นั่งกันมาสามคนค่ะมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวน
แล้วก็เป็นทางโค้งระยะยาวฝนตกหนักนี่ไง
รถก็เสียหลักหลุดโค้งตกลงไปในแม่น้ำสงคราม

นายจรูนเป็นคนขับใช่ไหมคะ

แล้วก็เปิดกระจกได้แล้วก็มุดออกมาจากรถได้
ส่วนคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเบาะหลัง
นายวิชัยวันนี้อายุหกสิบเอ็ดปีเขาติดอยู่

ช่วยดึงออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีกับคนขับรถนะคะ
จรูนคนนี้นะคะข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นระวังกันด้วย

เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะครับ
กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ก็นำรถยกผูกกับสายลาก

อยู่ที่ริมถนนสายเทพโลก
บางสมบูรณ์ตำบลบางลูกเสืออำเภอองครักษ์นะฮะ
หลังจากเสียหลักพุ่งตกลงไปในคูน้ำทั้งคันแบบนี้

ส่วนคนขับคือนางสาวจรัสศรีชมโชธ
อายุสามสิบสี่ปีก็หนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
ตำรวจสอบสวนคนขับเจ้าของรถ
โอ้โหสภาพที่เห็นคือเปียกทั้งตัวแหละนะฮะ

เขาเป็นวิศวกรของบริษัทแห่งหนึ่งที่นครนายก

ก็เลยแบบหักหลบแบบกระทันหัน
รถก็เลยเสียหลักพุ่งตกไปในคูน้ำข้างทาง
ขณะที่รถกำลังจะจมก็ตั้งสติได้
รีบกดกระจกลงรีบคว้าโทรศัพท์
โทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วว่ายน้ำออกมาเอง
เรียกคนที่ผ่านไปผ่านมาให้ช่วยเธอ

หลบหลุมนิดนึงแล้วก็แบบอาจจะหักเร็วไปหน่อยอะมันมันจังหวะด้วยแหละก็เลย ลงไปใน
ที่นี่มันลงไปในครูมันอาจจะไม่ได้สลบไง

ก็เลยเปิดกระจกรถแล้วก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งก่อน
เราค่อยตัดสินใจว่ายน้ำข้ามคูมา

น้ำมันเขาเรียกว่าค่อยเข้ารถมาค่อยสักพักมันก็เริ่ม
เขาเรียกว่าอะไรเริ่มขึ้นครึ่งคันแล้วเริ่มเริ่มเริ่มลอยเริ่มเริ่มจะจบเต็มคันแล้วหนูถึงออกมาไง นะฮะตัว
สอบรถก็เครื่องยนต์ก็พังจมน้ำเสียหายหมดหลังคาก็ยุบกันไป
ก็โชคดีเธอมีสติกดกระจกแล้วออกมาว่ายน้ำมาปลอดภัยนะครับ